จะมีโปรแกรมสำคัญการป้องกันแชมป์โลกของอำนาจเกษตรพัฒนา
เป็นไฟล์บังคับที่มีการกลับมารีแมชกันอีกครั้งหนึ่ง
นะครับนี่เป็นการป้องกันแชมป์โลกไฟล์ที่หกของอำนาจ
ติดตามพวกเราทั้งหมดได้นะครับจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
นับเป็นความยิ่งใหญ่กับการป้องกันแชมป์ของอำนาจเกษตรพัฒนา
ต่อหน้าบุคคลสำคัญในวงการกำปั้นทั่วโลกครับ
อำนาจยังได้รับรางวัลแหวนทองเกียรติยศ
ซึ่งได้รับจากที่อำนาจสามารถป้องกันแชมป์ได้ สาม ครั้ง ติดต่อกันนะครับ
ซึ่งก็จะรับในงานประชุมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อำนาจจะต้องชนะ ในการชกไฟนี้ให้ได้
เอาละครับมาดูเส้นทางการเป็นแชมป์โลกของอำนาจเกษตรพัฒนานะครับ

วันนั้นหลายคนจำได้นะครับชกที่จังหวัดนครราชสีมาก็เอาชนะคะแนนล็อกกี้เฟวนเตส
นักชกจากฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ป้องกันแชมป์ถึงห้าครั้งด้วยกันนะครับ
จะเห็นข้อมูลจากกราฟิก immersive ที่ขึ้นด้านข้างผมนะครับ
ว่าห้าไฟล์ที่ป้องกันแชมป์นี่ชนะมารวดเลยนะครับฟอร์มสวยสดงดงามมาก
ก็จะได้รับรางวัลดังกล่าวนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมเองคอยติดตามและให้กำลังใจ

ก็ไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดสดเวลา สองทุ่มถึง สี่ทุ่ม
ให้แฟนๆชาวไทยได้ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้อำนาจ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจีนครับ